ย้อนไปดูนาทีประวัติศาสตร์ที่ทุกคนรอคอยมานานกว่า สิบห้า วัน
ในการที่เราสามารถพาหมูป่าสี่คนแรกนั้นออกมาได้เมื่อวานนั่นเองนะครับ
เราติดตามเรื่องนี้จากรายงานของเรา
วันนี้ความพร้อมถึงพีคสุดแล้ว

เจ้าหน้าที่ดำน้ำผู้เชี่ยวชาญดำน้ำถ้ำจำนวนสิบสามคน นะครับ
ได้เข้าไปปฏิบัติการ เพื่อช่วยชีวิตน้องๆเขาออกมา
นะครับแล้วก็ ซิลไทยอีกห้าคนนะครับ
แล้วก็จะกู้กู้ชีพกู้ภัยน้องเขาออกมาอย่างไร
หลังสิ้นสุดคำแถลงของนายนรงศักดิ์โอสดสถากร
ผู้บัญชาการสอรเมื่อช่วงสิบโมงเช้าวานนี้
ทุกคนก็เฝ้ารออย่างมีความหวังกับปฏิบัติการนำทีมหมูป่าออกจากถ้ำ
กระทั่งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
มีรายงานว่าหมูป่าคนแรกออกมาถึงปากถ้ำ
ผู้บัญชาการสอรพร้อมด้วยทีมอำนวยการ
จึงเดินทางมารอที่หน้าถ้ำและรถพยาบาลสี่คัน
ถูกเรียกมาจอดที่จุดที่เคยซักซ้อมเอาไว้
จากนั้นทีมแพทย์สนามได้นำเปรย์เข้าไปภายในถ้ำ
ก่อนจะถึงนาทีที่ทุกคนรอคอย
หมูป่าคนแรกเป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปี
ถูกนำออกมาด้วยเปรย์สนามไปขึ้นรถพยาบาล
ท่ามกลางความยินดีของทุกคน
และมีการจับมือแสดงความยินดี
ระหว่างนายนรงศักดิ์พบสอร.
และนายทหารที่ปฏิบัติการในครั้งนี้
หมูป่าคนแรกถูกนำตัวไปโรงพยาบาลสนาม
สำหรับผู้ประสบภัยที่ตั้งไว้เป็นเต็นท์แพทย์สนามสองเต็นท์
ภายในมีอุปกรณ์การแพทย์ที่ใช้ในการกู้ชีพแบบครบถ้วน
เพื่อเป็นการประเมินอาการในเบื้องต้น
มาอีกสิบนาทีในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
ทีมหมูป่าคนที่สองได้ออกมาถึงปากถ้ำ
และถูกนำตัวขึ้นเปรย์สนาม
นำมาขึ้นรถพยาบาลที่เตรียมไว้เช่นเดียวกับหมูป่าคนแรก
ส่งตัวไปประเมินอาการที่เต็นต์โรงพยาบาลสนาม
และมีภาพที่นักดำน้ำชุดแรกจากต่างประเทศ
เดินหิ้วอุปกรณ์ออกมากลับที่พัก
เรียกเสียงปรบมือแสดงความยินดี
จากทีมนักดำน้ำสนับสนุนจากต่างประเทศ
ที่มาเฝ้ารอดูเหตุการณ์อยู่หน้าถ้ำ
ส่วนอาการทั้งสองคนแรกที่ออกมาจากถ้ำ
หลังตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสนามเบื้องต้น
มีรายงานว่าทั้งคู่แข็งแรงอยู่ในระดับสีเขียว

เพื่อส่งต่อไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

ผ่านทางวิทยุในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาที
ว่าหน่วยซิลได้พาออกมาถึงโถงสาม
กองบัญชาการส่วนหน้าในภารกิจ
จากนั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ทีมเปสนามได้เข้าไปรับหมูป่าคนที่สามจากปากถ้ำ
ถูกนำตัวไปประเมินอาการที่เต็นต์โรงพยาบาล
ที่อยู่ใกล้หน้าถ้ำเช่นเดียวกับสองคนแรก
ส่วนคนสุดท้ายสำหรับภารกิจเมื่อวานนี้
ซึ่งเป็นสมาชิกหมูป่าคนที่สี่
ออกมาจากถ้ำในเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที
และถูกนำส่งไปพักฟื้นเพื่อประเมินอาการที่โรงพยาบาลสนาม
ภายในถ้ำหลวงก่อนส่งต่อไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
มีรายงานว่าหมูป่าที่ออกมาทั้งสี่คน
ไม่มีใครอาการวิกฤตถึงขั้นระดับสีแดง
แต่มีหนึ่งคนมีอาการป่วยระดับสีเหลือง
จึงแบ่งการเดินทางด้วยรถพยาบาลไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
และไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านจ้อง
ในอำเภอแม่สายไปลงที่สนามบินของฝูงบินสี่หนึ่ง
ในอำเภอเมืองเชียงรายหรือสนามบินเชียงรายเก่า
ก่อนขึ้นรถพยาบาลต่อไปอีกประมาณเจ็ดร้อยเมตร
เพื่อไปโรงพยาบาลทั้งหมดอาการปลอดภัย
อยู่ระหว่างการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
บนชั้นแปดของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ทำให้ตอนนี้เหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ที่ยังติดอยู่ในถ้ำหลวงรวมเก้าคน
ซึ่งยังต้องส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
กับภารกิจนำน้องออกมาจากถ้ำให้ประสบความสำเร็จ

ที่จะได้เห็นหมูป่าอีกเก้าคนได้ออกมาจากถ้ำ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน